การเพื่อนเราก็แบบโอ้หวาน

เงี้ยครับอืม ใครหวานกว่ากันคะคนพี่หรือเพื่อน คนพี่หรืออะไรนะฮะ

ก็ ยิน ยินดีด้วยอาทิ เช่น
ตั้งแต่เขามีแฟนเขาก็ลืมเราอะ ดราม่าปะ
อันนี้อันนี้เราไม่ได้อะไรนะหมายความว่าคือเอ่อ

แต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยแต่ก่อนเราเอ้ยชวนไปกินข้าวก็ชวนง่ายอยู่นะ

ตอนนี้แบบเฮ้ยเริ่มชวนยากขึ้นแล้วหรือเปล่า
อะไรเงี้ยมันชวนยากยังไงลิศแบบว่าเขาเขาพูดว่าไงบ้าง ก็ไม่เขา
ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธอะไรหรอกครับแล้วก็แบบ
ปกติมันก็จะ ตอนที่แต่ละคนว่างๆอะเนาะคนเหงามันก็เจอกันอะเนาะ

เราเองผิดเองที่เราไม่ไปหาสักที

ขออนุญาตเอ่อก่อร่างสร้างตัวก่อนตอนนี้

เดี๋ยวเอ่อถ้า เดี๋ยวขอแอบมีก่อน
ถ้ามีแล้วเป็นเรื่องเป็นราวก็ค่อยมามาประกาศ แอบมีก่อน

จริงเหรอ แย่ เราก็ต้องเพื่อเธอไง เพื่อเธอไง จริงเหรอมาตรฐานใหม่แล้วฮะ
ไม่เป็นไรลิศลิศขอเออ แบบลองดูใจอย่างนี้ก่อนเออ เออ

อืมขอโฟกัสเรื่องของเอ่องานในวงการบันเทิงก่อน

ม่าแบบโอ้โห เออกระเสือกกระส กระเสือกกระสน

ขนาดนั้นใช่ครับ ใช่ก็ ชีวิต ดูรัน

ชดนะ พี่มี
ฟนยัง มีแล้ว มี
พาไม่ไม่ ไม่กลัวครับเพราะลิศเอ่อลิศก็เล่นเล่นกับเขา ใช่ครับ อืมอืม

ด้วยอะไรเงี้ยครับอืมส่วนคนที่ คอม

เราแบบที่เราสนิทกันอย่างนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แต่มันยังไม่มี feel ที่แบบว่าพวกพี่ๆเพื่อนๆเขาเอามาแบบเอ้ยมารู้จักกัน เขามีช่วยหาให้เราไหมคะ เออมันเอาช่วงไหนก่อน
เนี้ยเอาเออหมายความว่า ก็เขาก็มันเขา

บ้างเนี่ยครับ แต่ยังไม่ถึงกับขั้นแบบว่าไป hang outเออ
ปาร์ตี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เจอ ใครก่อนเจอนิชาหรือเจอพี่อุ้ย เราเรา
ตัวตนเลยเหรอฮะ เราเราต้องชัดขนาดนี้เหรอ อะเดี๋ยวเจอนิชาเจอมารีหรือ
จียอนน่ะลิศเจอแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ใช่ครับมา อ่า
ลีก็เจอตอนร่วมงานแล้วก็มารู้มารู้พร้อมข่าวว่าแบบเออมา
ว่าแบบคบกับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับไม่คือไม่ อ่า
ความผิดกันนะหมายความว่าเขาบาง
ที่เขาอาจจะแบบแบบศึกษาดูใจกันอยู่เขา

อะไรเงี้ยใช่ นี่ นิชาล่ะคะ นางเอกครูเหรอคะ อ้าวทำไมนิ่งอะ ทำไมนิ่งอะ ฮะ ทำไมคนนี้นิ่งอะฮะ เอ่อ นิชานี่ official เหรอครับ คือเอา อ๋อ
หรือไปเจอตาม ได้เจอไหมได้เจอไหมได้เจอไหม สั่นแล้ว ปากสั่น ไม่เป็นไรอะ พี่โน่เขาสั่งห้ามด้วยไง พี่โน่เขาสั่งห้ามเหรอ นี่เหงื่อเหงื่อที่ออกทำไง เราไปขอนแก่นอะไรไปไม่เจอเขาเหรอคะ เอ่อคือริเจอทั้งคู่ แต่ว่า ไม่ได้เจออยู่ด้วยกันใช่ครับ
เจอแบบ อ่าลิเจอลิเจอไม่ใช่ หลายคน ทำไมลิ้นปากสั่นเลย อากาศ
มันหนาว เอาเหรอเดี๋ยวพี่เล่นรถแอร์ อากาศหนาวแต่หน้ามันนะ ไม่เวลาเราเจอเขาแล้วเขาแนะนำว่าพี่นิชาคือใคร เออเขาแนะนำยังไง แต่มันหนาว อากาศหนาวแต่เหงื่อออก แล้วเจอนิชา คือเวลาเล่น แอร์มันแรงเลยนะพี่เข้าใจ ขาย
ประกันยังง่ายกว่าเลยอะ คือเอ่อลิศลิศไม่ได้เจอ ด้วยกันไม่ได้เจอเขา
มาด้วยกัน แต่ลิศเจอผ่านทางอ่าผู้จัดการ ก็คือพี่เมย์ผู้จัดการ เออ เออ
พี่โน่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ต้องตอบว่ายังไงอะ ก็ คือก็ แล้วเรา รู้จักเขาในฐานะอะไรอะ
รู้จักในฐานะ รู้จักในฐานะน้องไงครับ ก็น้องในวงการ ใช่อ๋อ เออ
ใช่น้องใน วงการ ก็ลิศอย่างอย่างล่าสุดลิ เราแต่ว่าไม่
ไปเจอน้องน้องที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง
อะไรเงี้ยครับเขาก็ไปกับ กับใครกับใครคะ
พี่เอ้ยลิ้นเราทำไมวะลืมตัว
เต็ม ไม่ เต็มเลย พูด เองนะ เธอโป๊เองนะ ต้องหาทางออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตให้ได้ หาทางออกซูเปอร์มาร์เก็ตให้ได้ อะ ออกไงดีคะซุปซุป
เปอร์ออกซุปเปอร์ออกไงคะ เออเขา โอ้ยหน้ามืดเลยอะ
เข้าซุปเปอร์ไปแล้วค่ะ อะอยู่ซุปเปอร์แล้วค่ะ อะซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์ไม่มีใครบ้าง จะบอกมีเชลไก่ มีน้อง เมื่อกี้อยู่อยู่ซุปเปอร์แล้วค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีใคร
กี้ เออ อะไปกับใคร นอกจาก รถเข็นแล้วมี ใครอีก เจอน้องใช่ครับ มาใคร มาใครน้องไปกับ ใครครับ ไปจับนะ คืออะไม่ได้ไปกับ
พี่โน่ แต่ลิเออนั่นแหละก็ไม่ได้ไปกับพี่โน่ ใช่ อ๋อ เออ
ครับแต่เจอน้องไปกับน้องเขามีน้องอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ว่าพี่โน่ไปไหน เจอเจอน้องอืม ไม่ ได้ถามครับ ถามผ่านผู้จัดการ
เงี้ยว่าเอออะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ใช่ครับเรา
ไม่ไม่ไม่ไม่เคยเจอเขามาด้วยกัน ใช่ครับ อ้าวแล้วพี่โน่ไม่เคยเล่าให้ฟังเหรอคะ พี่โน่
ปกติเจอพี่โน่ก็คือไม่ได้คุยเรื่องนี้ครับ

สบายดีไหมอะไรเงี้ยฮะใช่ แต่เราก็happy นี่นี่รู้สึกหรือ เปล่า
สั่นจริงนะเนี่ย ฮะ ใช่ไหม แอร์มันแรงอะมันหนาว ไง หนาวใช่ไหมหนาว

จนหน้ามันเลยพี่เข้าใจ ใช่ครับ อ่าใช่ ใช่เออเนาะ ใช่ครับ ถามแฟนให้ดีกว่าเนอะ เออเนาะ

หมายถึงว่าถ้าถ้าเขาจะคบกันใช่ไหม

พี่โน่พี่โน่รักใครแล้วก็รักด้วย